ปราจีนบุรีนะฮะตำรวจคุมตัวนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วสำหรับคนยิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองศพ
บาดเจ็บอีกสองคนนะครับที่มีเรื่องกันเรื่องการจัดของวางบนเชลฟ์อะ
วางบนบนบนหิ้งหิ้งสินค้าโอ้โหนี่แหละฮะ
จากเหตุการณ์ยิงกันริมถนนที่หน้าห้างแมคโครอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเมื่อเย็นวันที่แปดพฤษภาคม
ทำให้นายวงศธรแคนดอกหรือว่าบอมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายเกียรติไกรพรหมจันทร์หรือว่าเจมอายุ ยี่สิบหก
ปีสองคนที่เสียชีวิตครับ แล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนก็คือ ค่ะ
นายอภิชาติแนนสินหรือว่าอามอายุยี่สิบสามปีและนายวัฒนะเปรมศรีหรือว่ากรด
กรดนี่อายุยี่สิบสามปีเหมือนกัน ส่วนคนยิงคือนายอภินันโสมาหรือว่านันครับ
อายุยี่สิบสามปีนะฮะตำรวจตามจับกลุ่มได้ระหว่างเขาหลบหนีฮะ
จากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวในนั้นไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนา

เพราะว่ามีญาติของผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ยืนตะโกนด่าทอสาบแช่งอยู่ตลอดเวลา

จากนั้นก็นำตัวนายนันเนี่ยกลับโรงพัก
ซึ่งตอนที่จะเดินกลับมาขึ้นรถตู้คุณผู้ชม
นายนันเขาหันไปยกมือไหว้
ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต

ไม่รู้ว่าจะมีการสูญเสียเกิดขึ้น

สาเหตุที่เราทำครั้งนี้เพราะอะไร
สาเหตุที่พ่อทำครั้งนี้เพราะว่า
ผม มีปัญหาด้านในแล้ว
นายนันสารภาพกับนะฮะสารภาพบอกว่าเขากับนายกรด

มีปัญหากับเรื่องการวางของบนชั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เลยนัดออกมาเคลียร์กันหน้าห้าง
พอถึงเวลาครับฝ่ายในกรดพาพวกมาด้วย
เอาล่ะสินี่แหละฮะคุณผู้ชมดูภาพประกอบ
ระหว่างคุยกันเพื่อนของนายกรดบอกเฮ้ยถอดหมวกกันน็อกออกดิ
ถอดเท่านั้นแหละครับพวกชกปักเข้าที่หน้าเขานะฮะ
เขาเล่าแบบนี้แล้วก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่
แต่เพื่อนของในกรดท้าครับท้า
เขายิงแบบยิงมั่วยิงปั้งปั้งปั้งปั้งต่อไปนะฮะเขาบอกว่าไม่รู้ถูกใครบ้าง
ด้านนางสาวดารินโมใหญ่อายุสิบแปดปีคนนี้เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุครับ
เล่าบอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับนายนันมาได้สองปีนะ
มีลูกชายอายุสามเดือนหนึ่งคนเนี่ยคนนี้ครับ หลังก่อเหตุครับคุณผู้ชม
ในนั้นโทรมาบอกเธอบอกว่าเธอ

แล้วกลับไปอยู่กับแม่ที่อุบลซะ

สามีจะหนีแล้วเพราะว่ายิงเขาตาย
เธอยืนยันว่าไม่คิดจะมีใครใหม่ครับ
เธอจะขอรอจนกว่าสามีเธอจะพ้นโทษออกมา
หนูจะไม่ทิ้งเขาเพราะว่าตลอดสอง
เขาหาเลี้ยงหนูมาโดยตลอดโดยที่เขาไม่บ่นไม่ติไม่ว่าอะไรเลย
มันทำให้หนูรู้เลยว่าเขาขนาดหนูไม่มีอะไรหนูไม่ทำงานหนูอยู่แค่บ้านเฉย
เขายังไม่ทิ้งหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าหนูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่หนูจะทิ้งเขา
ค่ะทุกคนหนูว่ามีหน้าที่รอหนูก็ต้องรอค่ะ
นี่เป็นอุทาหรณ์ของการขาดสตินะครับ พอตัวเองขาดสติปั๊บ ครับ
คนข้างหลังก็จะเดือดร้อนฮะ ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยนางอำพรพรหมจันทร์
อายุห้าสิบสองปีคนนี้เป็นแม่ของนายเกียรติไกรฮะ เล่าบอกว่าลูกชายแล้วก็คนยิงเนี่ย
ไม่ได้มีเรื่องหรือมีปัญหากันนะลูกชายต้องมาตายกับเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
แม่บอกว่าแม่เสียใจที่สุดทำใจไม่ได้แต่ก็ไม่ถือโทษโกรธแค้นผู้ก่อเหตุนะครับ
เพราะอะไรเพราะเป็นความเชื่อครับ ใจจะได้ไม่อาฆาตต่อกัน
วิญญาณของลูกชายจะได้ไปสู่สุขติครับโอ้โหบรรยากาศนี้ โอ้โห
เจ็บทั้งสองคนนะครับขณะนี้ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล
ส่วนนายนันเนี่ยถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาก่อนเลยครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
นี่เป็นเรื่องอุทาหรณ์เรื่องของสติล้วน